ช่วงนี้ฝนตกบางพื้นที่ก็ร้อนอบอ้าวซะละเกิน
พาไปหาอะไรดับร้อนดื่มกันดีกว่าค่ะ
กับน้ำดื่มที่มีชื่อว่าน้ำนางฟ้า
ในแบบทูโทนสองสีสองสไตล์นะคะ
แล้วก็มีท็อปปิ้งของหวานตบท้ายใส่ในแก้วให้ด้วย
อากาศร้อนแบบนี้
อยากจะให้มาลองชิมเครื่องดื่มของร้านน้ำนางฟ้า
ร้านตั้งอยู่ในชุมชนบึงขุนทะเลนะคะ
อยู่ที่ถนนพ่อขุนทะเลซอยสิบสาม
ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ที่ร้านนี้เนี่ยตอนนี้ได้กำลังได้รับความนิยมมาก

แล้วก็ถูกอกถูกใจของวัยรุ่นมาก
ไม่ได้สีสันธรรมดาข้างบนมีเหมือนเป็นฝอยทอง

แล้วคุณดูเมนูของเขาเยอะแยะมากมาย
ที่ร้านเขาจะมีเมนูน้ำหลากสีแบบแปลกใหม่
ให้เลือกเพียบไม่ต่ำกว่าสี่สิบเมนู
น้องใบตองผมถามคุณคำนึงคุณเลือกถูกไหมล่ะคุณจะเลือกอะไร

เคยมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน แต่เล่าให้ฟังก่อนว่าเจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่าคุณสุภัสราลักษณ์รักจันทร์ เยอะมาก
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าแต่ก่อนไม่ได้เปิดร้านขายน้ำแบบนี้นะคะอาชีพหลักของเธอคือนี่ไงเปิดร้านเสริมสวย
แต่ก็ด้วยพิษจากโควิดสิบเก้าแหละทำให้รายได้มันหดหายไปเนาะเธอก็เลยหารายได้เสริมพยุงร้านเสริมสวยกันไปแบบนี้
ก็เลยเข้าไปดูในโลกโซเชียลเปิดร้านน้ำทูโทนขึ้นมาพร้อมกับประยุกต์ให้เข้ากับกลุ่มคนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย
ก็ต้องดูว่าลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดนั้นเป็นคนแบบไหนนะช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวก็เน้นขายคนในพื้นที่กันไป
แล้วก็ยึดคอนเซปต์ดับกระหายและอิ่มด้วย เขาบอกตอนนี้โอ้ยผลตอบรับนี่ดีเกินคาดคุณดูวิปครีม อืมโอ้โห โอ้ยเหมือนกินขนมไทยไปในตัว แล้วคุณดูราคาของเขา ราคาขายก็ไม่แพงด้วยนั่นดิ เท่าไหร่เท่าไหร่
ราคาขายนะมีตั้งแต่แก้วละสิบบาท ไปจนถึงสี่สิบห้าบาทอะค่ะ ราคาดีราคามิตรภาพใครที่อยากดับกระหายและอิ่มอร่อยคุณแวะไปชิมได้ที่ร้านน้ำนางฟ้า by โอแฮทูเดย์นะจ๊ะอืม เฮ้ย โอเคนะ
หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้เลย ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า เจ็ด แปด นะจ๊ะ